ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงนี้ติดตามประเด็นการเมืองร้อนแรงกันบ้างนะคะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีพอถูกยิงคำถามเรื่องของการจะกลับมาดำรงตำแหน่ง
เป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกหรือไม่
จากที่ปฏิบัติภารกิจอย่างอารมณ์ดีอยู่เนี่ย

ภารกิจส่งท้ายรอบสัปดาห์นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจความเชื่อมโยงระบบการเดินทาง
ล้อรางเรือของกทม ประเดิมภารกิจด้วยการเดินวิ่งที่สวนลุมพินี
ก็ถือโอกาสทักทายกับผู้ที่มาออกกำลังกาย
ร่วมลำไทเก๊ก เต้นแอโรบิก
แม้ท่าทางจะเก้กังไปบ้างก็เป็นตัวอย่างของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
เพียงอย่ามองเป็นเรื่องการหาเสียง
แต่ทันทีที่ถูกตั้งคำถามถึงวิธีกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งอีกครั้ง
ก็ทำให้นายกถึงกับต้องอารมณ์เสีย
อะไรคุณไม่รู้อะฮะที่เขาเขียนนายกคนนอกเขาเขียนไว้เพื่ออะไรคุณรู้ไหม ถ้ามันเลือกตั้งกันมาแล้วมีนายกไม่
ได้เขาต้องเป็นรอบสองรอบไปหานายกมาใหม่ถ้าเป็นรอบแรกมันจบก็คือจบรอบแรก

พอแล้ว
ฝากพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

แก่นำพักเพื่อไทยและอดีตสส.
เดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่ฮ่องกง
เพื่อหารือปัญหาภายในพักที่ยังไม่ลงตัว

และเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกรกต.
ที่ต้องดำเนินการว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่
ส่วนคดีที่ค้างคาของสามพิธีกรสายล่อฟ้า

เป็นจำเลยหมินประมาทวิพากษ์วิจารณ์อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
กรณีวห้าโรงแรมโฟร์ซีซั่นได้ยุติลง

มอบหมายให้ทนายความผู้รับมอบอำนาจ

ภายหลังทั้งสามคนร่อนจดหมายเปิดผนึก
ขอโทษและสำนึกผิดในการกระทำ
ซึ่งมีความเห็นมาจากนายชวลิตวิชยสุทธิ์

บอกว่าการโพสต์ข้อความของนายสิริโชค
เกิดขึ้นก่อนที่สารดีกาจะมีคำพิพากษา

และรอดตายทางการเมืองอย่างเหลือเชื่อ

แต่ก็มีเมตตาไม่ฆ่ากันทางการเมือง
น่าชื่นชมว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง
สมกับเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง